มันเป็นยังไงไปดูซินะคะแล้วละครเนี่ยนัวเนียสาวเยอะมากเลย
ศรีภรรยาอย่างจุ๋ยเนี่ยจะหวงบ้างไหมนะคะรวมไปถึงแพลนปั๊มลูก
สู้ตายถวายหัวเขาบอกอย่างนั้นนะไปฟังสามีคนหล่อนะคะ

ผมเจอพี่คนหนึ่งครับในในซุปเปอร์มาร์เก็ต
แล้วเขาก็เดินมาบอกว่าอ้าวแทนคุณนี่สงครามนักปั้น
ครับทำไมจบอย่างนี้แล้วเขาก็มองบนใส่ผมอย่างนี้เลย

ช่วงนี้คือเราก็เตรียมตัวมีลูกด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็พยายามฟิตร่างกายเอาไว้อะไรอย่างนี้
เราก็พยายามเมนเทรนด์เอาไว้ตลอดเวลา
ยิ่งหล่อยิ่งฟิตภรรยาไม่ห่วงเหรอคะ?

ตอนนี้เขาติ่งเกาหลีหนักมาก

อะไรนะปั๊มแบบถวายหัว

ฉันยอมใจจริงเลยนะคะ